จัดจ้านย่านวิภา เทปเย็นวันนี้นะคะ อยากให้ติดตามชมค่ะ เพราะว่าแขกรับเชิญเนี่ยจัดจ้านจริงๆนะคะ เพราะว่าจัดเต็มค่ะสำหรับคุณรัศมีแขแล้วก็ติช่ากันทิมานั่นเองค่ะ คู่นี้เขา เป็นเพื่อนก๊วนเดียวกันสนิท กันมากค่ะค่ะ อืม โอ้โหคู่ นี้มาทุกคู่ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นคนที่เติบโตนะคะที่ประเทศสวีเดนเหมือนกันด้วยค่ะ
การมาเยือนครั้งนี้ของรัศมีแขและติช่าค่ะจัดเต็มที่ค่ะ
คุณผู้ชมดูสิคะโอ้ท่าเต้นเนี่ยฟาดบรับกันแบบสุดฤทธิ์สุดเด็ดค่ะ

หรือว่าจะเป็นเกมสนุกวัดทักษะภาษาไทยนะคะ
ที่รับประกันว่าฮาแน่นอนฮาแบบน้ำตาเล็ดเลยค่ะ
ก่อนจะปิดท้ายด้วยการล้วงหัวใจของทั้งคู่ค่ะ
อีกคนก็เพิ่งเจอรักครั้งใหม่นะคะ
อีกรายก็กำลังเหงาใจเพราะต้องห่างแฟนค่ะ
งานนี้เจอสามพิธีกรขยี้ขยี้แล้วก็บทถาม
จนถึงแบบว่าโอ้โหกลั้นน้ำตาไม่ให้ไหลไม่ได้เลยทีเดียวล่ะค่ะ
ก็ติดตามกันได้นะคะเทปนี้รับรองว่า
จัดจ้านย่านวิพาสนุกแน่นอนนะคะ
ก็ทุกวันอาทิตย์เลยนะคะ

ใช่ค่ะอยากรู้นะมาเทปนี้เนี่ยใคร
ใครจะห้ามใครดูทุกคนแบบว่าเฮฮากันหมดเลยนะคะ